ชาวบ้านนะฮะเข้ามารวมกลุ่มกันตัดเย็บผ้าสร้างรายได้อย่างงดงาม
ติดตามเลยนะครับในช่วงซุปเปอร์ชุมชน
กระจงงองกระจงงองเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ย

บางระจันบางระจันบางระจัน

แต่วันนี้ซุปเปอร์ชุมชนนำทัพโดยดาวสุภัสราคนงาม
บุกไปที่ศูนย์วิสาหกิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านแม่ลา
เลขที่สองตำบลแม่ลาอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี
ที่ชุมชนแห่งนี้เขามีรายได้ตลอดทั้งปี
เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคุณอุบลทองน่วม
ประธานศูนย์วิสาหกิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านแม่ลา
มีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คน ตัดเย็บเสื้อเชิดอัดกาว
มีเอกลักษณ์สำคัญคือลวดลายของผลิตภัณฑ์
เช่น เสื้อลายขิดนารีรัฐราชกัญญา ลายดอกรัก
และลูกค้าสามารถออกแบบลายผ้าได้ตามความต้องการอีกด้วย
แต่ทางชุมชนสามารถตัดเย็บอะไรได้บ้างคะพี่อุบล
ก็มีทั้งกระเป๋า มีทั้งเสื้อเชิ้ต มีทั้งเสื้อสูท
แล้วก็ชุดเดรสทำทุกอย่างที่ลูกค้ามาสั่ง
นอกจากทางชุมชนจะสามารถทำลายผ้าตามความต้องการของลูกค้าแล้ว
เรื่องกระบวนการผลิตก็พิถีพิถันสุด
ได้ต้องเหนียวสีต้องสดกระดุมต้องทน
ผ้าซับในไม่ยืดและไม่หดเสียทรง
โอ้โห พิถีพิถันขนาดนี้
ทางชุมชนได้งบประมาณมาจากไหนกัน

มีเงินมาลงทุนแล้วก็อบตก็คอยมาดูแล
คุณพี่อุบลยังบอกอีกว่า
เงินที่ได้จากการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐและองค์กรท้องถิ่น
แบ่งจัดซื้อวัตถุดิบและเครื่องจักรในการตัดเย็บเสื้อผ้า
ตลอดจนหาแหล่งเงินทุนและหาตลาดให้กลุ่มอีกด้วย
ซึ่งทำมานานกว่าสิบปีแล้ว
นอกจากนี้สมาชิกสามารถนำผ้ากาวไปรีดอัดกาวที่บ้านได้
เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
สร้างรายได้หลักหมื่นต่อเดือนได้ตลอดทั้งปี
และในเมื่อวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้าบ้านแม่ลาเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่ามีรายได้รวยรวยรวยเด้อจ้า ซุปเปอร์ชุมชนนี่สุดยอดแต่ขอตินิดเดียว วันไหน อะไร
ที่นำเสนอของดีประจำชุมชนเขาแล้วก็เอาของมาวางตรงนี้เลย ใช่ เออเราจะได้ลองกิน เอออะลองดู ขอบคุณดูลองดูขอบคุณไปล่วงหน้า